คุณผู้ชมฮะเรามาดูกรณีของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวะเหมนะฮะ
ที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานไปซ้อมแข่งรถแล้วก็เกิดอาการเหมือนฮิสโตรก
ส่งเข้าโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำปรากฏว่าเสียชีวิต
แล้วก็ในช่วงเก้าโมงเช้านะครับมีการเคลื่อนร่างของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
เพื่อจะกลับที่บ้านเกิดนะครับที่สมุทรปราการนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะครอบครัวและคนใกล้ชิดนะครับ
ร่วมกันเคลื่อนร่างของคุณเอ๋ชนสวัสดิอัศวะเหม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรประการ
นักแข่งรถแล้วก็นักธุรกิจชื่อดัง
ขึ้นรถของมูลที่สว่างจัญญาธรรมสถานบุรีรำ

เพื่อนำร่างไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาที่บ้านขาว

โดยมีรถของสถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ
ขับนำขบวนแล้วก็มีรถยนต์ร่วมในขบวนประมาณแปดคันนะครับ
ซึ่งขณะเคลื่อนร่างออกจากอาคารพักศพ
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด

ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว
ที่มีคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
นายกอบจสมุทรปราการอดีตภรรยา
แล้วก็น้องเพลงก็คือลูกสาว

ระยะทางจากบุรีรำไปยังสมุทรประการ
ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ
ก็คาดว่าขบวนน่าจะถึงที่หมาย

สำหรับการเสียชีวิตของนายชนสวัสดิ์อัศวะเหมนั้น
ยังไม่มีแพทย์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องออกมา
สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายชนสวัสดิ์ในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ
มีเพียงนายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาศาล

ที่ให้ข้อมูลคือเป็นการให้ข้อมูลเมื่อคืนนี้นะ
ขณะที่รักษาอาการของคุณเอชนสวัสดิ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนะฮะ
คุณเอ๋ชนสวัสดิ์ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

ขณะทำการซ้อมแข่งรถยนต์ในสนามแข่งรถ
ซึ่งพอโรงพยาบาลคาดว่าน่าจะเกิดอาการฮิสโตรก
เนื่องจากภาวะอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
อย่างที่ได้รับทราบข่าวกันไปนี่ครับ

ก็เดินทางมาเยี่ยมอาการตั้งแต่กลางดึกของเมื่อคืนนี้นะครับ
จากกรุงเทพเดินทางมาร่วมตรวจอาการด้วย
หลังจากทีมแพทย์พยายามรักษาตามอาการอย่างสุดความสามารถ
ปรากฏว่าคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตในเวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะซึ่งโพสต์สุดท้าย
คลิปนี้เป็นคลิปที่น้องเพลงลูกสาวแล้วก็คุณตู่
ให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณเอ๋ชนสวัสดิ
ตั้งแต่สิบเก้าพฤศจิกาปีที่แล้วค่ะ
แล้วในแคปชั่นเนี่ยคุณเอ๋เขียนสั้นเลยว่าความสุข
คุณเอ๋ชนสวัสดิ์จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ

ตั้งแต่วันที่สิบเก้าปี ที่แล้วพฤศจิกายนปีที่แล้วนะใช่ค่ะ
แล้วน้องเพลงก็บอกว่าเพลงที่แทนความรู้สึก
แล้วก็ความทรงจำของลูกตั้งแต่เล็ก
มองเห็นพ่อต่อสู้เพื่อสิ่งที่พ่อรักเสมอมา
ตั้งแต่ตอนที่น้องเพลงรับปริญญา
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็มีพ่อเอ๋ไปให้กำลังใจ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่โพสต์เป็นความรักความผูกพัน

ก็คือโพสต์เมื่อวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันพ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้คือไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะแล้ว
คุณผู้ชมฮะชาวโซเชียลเข้ามาแสงความเสียใจ
แล้วก็ตกใจต่อการจากไปของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์จำนวนมากนะครับ
คือจริงแล้วชาวโซเชียลโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มเพื่อน
ปรากฏว่าจริงตั้งแต่ช่วงกลางดึกนะ
ประมาณสักช่วงตีสองตีสาม
แก๊งเพื่อนที่เป็นเพื่อนแข่งรถด้วยกัน ครับ
ใช่คุณตอสปิติก็โพสต์ที่เป็นรูปหัวใจ

มีคนไปตีความหมายแล้วว่ากลุ่มเพื่อนรู้แล้ว

เพราะว่ามีการโพสต์ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ
เพราะกลางดึกที่ผ่านมาไม่ใช่แค่คุณตอสอย่างเดียว
นี่คือคุณจินคุณจินจรินธรรมวัฒนะค่ะ
อันนี้ก็โพสต์แล้วก็เขียนว่าพูดไม่ออกเสียใจมากครับ
คุณเป๊กสัญชัยก็มีการโพสต์เหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นโพสต์ดำแบบนี้สีดำแบบนี้นะครับจนกระทั่งช่วงเช้า
มีการตรวจสอบนะครับพบว่าคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตจริง
นักข่าวของเราก็รายงานตั้งแต่ช่วงสักประมาณ เจ็ดแปด โมง

นะคะ ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้เมื่อกี้เห็นภาพบรรยากาศ
ในการเคลื่อนร่างจากที่บุรีรำเพื่อจะไปที่บ้านเกิดที่สมุทรปราการแล้วนะฮะ
ไปดูบรรยากาศที่บ้านขาวริมอ่าว
ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่ค่ะเป็นบ้านของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะ
ก็มีทีมงาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครับ
แล้วก็มีสมาชิกเทศบาลนครสมุทรประการ
แล้วก็มีทีมงานสมุทรประการก้าวหน้าผู้นำชุมชน
พอทราบข่าวค่ะมารออยู่ที่บ้านขาวหลังนี้
เพื่อที่จะรอรับร่างของคุณเอ๋นะคะ
บรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
แล้วก็มีการทำความสะอาดบริเวณรอบบ้าน
เพื่อที่จะจัดเตรียมพิธีรดน้ำศพนะคะ
แล้วในบ้านนี้อนุญาตให้แค่คนใกล้ชิดเข้าไปเท่านั้น
แล้วก็มีการคาดว่าเดี๋ยวร่างของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะ
จะมาถึงบ้านช่วงประมาณบ่ายสามโมงวันนี้ค่ะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่
ก็คือนางสนมถิ่นถาวรค่ะ
บอกว่าตอนนี้ช็อกมากเลยนะ
ไม่คิดว่าข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นความจริง
ลองฟังชาวบ้านในพื้นที่บอกความรู้สึกที่มีต่อคุณเอ๋หน่อยค่ะ
บอกได้เลยเสียใจยังทำใจไม่ได้ยังคิดว่าท่านยังไม่ได้จากไปไหนยังอยู่
กับพวกเราอยู่ รู้สึกเสียใจมาก ยังช็อกอยู่ อย่าคิดว่าท่านยังไม่ได้ไป
คิดว่าท่านนอนหลับไปเฉย
คุณผู้ชมฮะที่บ้านเกิดก็เตรียมพร้อมในการจัดงานศพนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมฮะส่วนสาเหตุของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เนี่ย

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งในฐานะเพื่อนของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
ได้เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ไปซ้อมแข่งรถที่สนามช้าง
เมื่อซ้อมแข่งรถเสร็จพอลงจากรถ
มีอาการอ่อนเพลียทันทีหมดเรี่ยวหมดแรง
คนใกล้ชิดจึงเรียกรถฉุกเฉินพาไปโรงพยาบาล
เมื่อถึงโรงพยาบาลได้ดูแลทุกอย่าง
ถึงแพทย์ได้ดูแลทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างเต็มที่
แต่เป็นการประคองอาการไว้ได้ถึงเที่ยงคืน
คุณอนุทินบอกอีกนะครับว่าคุณเอ๋ชนสวัสดิ์กับตัวผม
แล้วก็คุณเนวินชิดชอบมีความสนิทกันมาก
เสมือนเป็นพี่น้องกันโดยเฉพาะครอบครัวของผม
ลูกชายของผมและลูกสาวของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เนี่ย

ใช่คุณผู้ชมฮะก็คือน้องเพลงกับลูกชายของคุณอนุทินเนี่ย

เสมือนศูนย์เสียญาติที่สนิทไปคนหนึ่ง

แล้วก็เมื่อตัวคุณอนุทินทราบข่าว
ก็รีบไปดูอาการตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
คุณอนุทินกล่าวถึงการดูแลตนเองในช่วงหน้าร้อนคุณผู้ชม
เพราะว่าเคสของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เนี่ย
มีการพูดถึงเรื่องของโรคฮิสโตรก

ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโรคฮิสโตรกนะครับ
คุณอนุทินบอกว่าหลักการดูแลตนเอง
คือพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ

โดยเฉพาะการตรวจภาวะหัวใจก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับ

อย่าให้ปัจจัยสุขภาพพื้นฐานเป็นตัวกระตุ้นโดยฮิสโตรกด้วย
เพราะความร้อนทำให้ร่างกายทำงานหนักนะครับ
คุณอนุทินก็ยืนยันนะว่าทางแพทย์ดูแลคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เมื่อคืนนี้อย่างเต็มที่
แล้วก็ตอนนี้ในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตก็คือภาวะหัวใจวาย
นี่คุณอนุทินบอกแต่ในรายละเอียดต้องให้แพทย์เป็นผู้แถลง

ทีนี้พูดถึงเรื่องของโรคฮิสโตรกกันหน่อยไหมคุณ
ดีค่ะ เพราะว่า แฮชแท็ก heat stroke เนี่ยนะคะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์
คือหลายคนให้ความสนใจมาก
แล้วฮีสโตรกหรือว่าโรคลมแดดเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถที่จะปรับตัว
ไม่สามารถที่จะควบคุมระดับความร้อนภายในร่างกายได้
อุณหภูมิในตัวเราเนี่ยมันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมเวลาอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น
ยิ่งเราอยู่กลางแดดทำกิจกรรมกลางแจ้งนาน
อาการที่มันตามมาก็คือหน้ามืดค่ะ
เวียนหัวกระสับกระส่ายซึมสับสน
แล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน
หัวใจเต้นเร็วหายใจหอบตัวแดง
ถ้าเกิดปล่อยไว้นานนะอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ

ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่าใครที่มีอาการจากโรคลมแดดเนี่ย
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วเลยค่ะ

ไข้จะสูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสเลยครับ
ศีรษะหน้ามืดอ่อนเพลียหมดสติได้

ชักเพ้อเดินโซเซตอบสนองช้า

แต่ถามว่ามีเหงื่อออกไหมไม่มีเหงื่อออกนะ
จากผลของต่อมเหงื่อที่มันทำงานผิดปกติไงคุณ
ทำให้ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีแดงมากขึ้น
เหงื่อไม่ออกปัสสาวะสีเข้มผิดปกติ
และมาจนถึงภาวะกล้ามเนื้อสลายคุณผู้ชมฮะ
คุณแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหกกลุ่ม
ที่เป็น หก กลุ่มเสี่ยงสูง อันนี้บอกเอาไว้ เลยนะคะคุณผู้ชมครับ
กลุ่มที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงหรือว่าหลอดเลือดสมอง
ก็คือกลุ่มที่น้ำหนักตัวมากค่ะ
รวมถึง ห้า กลุ่มที่พักผ่อนไม่เพียงพอ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
เพราะว่าอะไรแอลกอฮอลมันจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหม
จะกระตุ้นให้หัวใจสูบฉีด
แล้วสิ่งที่ตามมาคือพอความดันโลหิตสูง
มาเจออากาศร้อนอีกเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นความเสี่ยง
อันนี้ทั้งหมด หก กลุ่มนะคะ
นะครับต้องระมัดระวังกันไว้นะคุณนะ
รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้ดีนะฮะ
ผมพูดถึงเรื่องของการปฐมพยาบาลอีกนิดนึง
คุณต้องไปช่วยคลายเสื้อผ้าของเขาให้หลวมหน่อย
ช่วยลดความร้อนในร่างกายหน่อย
ถ้ามีอ่างมีน้ำแข็งให้นำผู้ป่วยแช่ลงในอ่างน้ำแข็งเลยคุณ
ศีรษะให้สูงระวังจมน้ำนิดหนึ่ง
ถ้าไม่มีน้ำแข็งหรือน้ำเย็นให้ใช้น้ำธรรมดาก็ได้
ให้ลูบให้ล้างตัวให้น้ำไหลผ่าน
ถ้าน้ำมีน้อยให้ใช้ผ้าใบมารองน้ำเอาไว้แบบนี้คุณ

เพจของคุณการันศรีวัฒนบุรพาได้รับความรู้เลย
นี่เป็นวิธีการคุณเห็นไหมให้ลงไปแช่ในนั้นเลย ค่ะ
แล้วก็ลมกับละอองน้ำจะช่วยระบายความร้อนได้ดี
ถ้าไม่มีฟอกกี้ในการฉีดละอองน้ำให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะบัดคุณ
สะบัดให้เกิดเป็นละอองน้ำสะบัดใส่ตัวผู้ป่วยเลยนะฮะ
เพราะว่าเขาจะได้ทั้งละอองน้ำและได้ลมเย็นด้วย

กู้ชีพฉุกเฉิน อันนี้การแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเราต้องรีบโทรไปบอกนะฮะ ใช่ค่ะ
ย้ำนะคะเพราะว่าเรื่องนี้รองอธิบดีกรมการแพทย์ก็บอกเลย
ถ้าเกิดจะป้องกันได้ช่วงนี้แดดร้อน
ก็อยากให้เลี่ยงกิจกรรมกลางแดดเลี่ยงที่จะอยู่ตรงแดดจัดนาน
รวมถึงใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยจิบน้ำนะคุณผู้ชม
จิบอยู่เรื่อยให้เป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกาย
แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายขาดน้ำ

ถ้าเกิดออกไปข้างนอกจำเป็นจริงใช่ไหม
ใส่แว่นใส่หมวกกางร่มอะไรก็ได้ที่บังแดดนะคะ
ใช่นะครับก็เลยต้องมาเตือนกันเรื่องฮิสโตรกด้วยฮะ
จากเหตุการเสียชีวิตของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับ